คุณผู้ชมครับแล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะเป็นวินาทีตัดสินอนาคตของตาเอฟจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
และในการไขกุญแจแต่ละดอกนะครับจะมีเวลาไขนะครับดอกละยี่สิบวินาที
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้
บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เอาล่ะแต่ตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันก่อนว่าสี่ข้อเนี่ย
เราจะโชคดีได้ลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านไหมในวันนี้
ผมจะเลือกเฉลยเลยนะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง ต้อมเรนโบว์ครับ แฟนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยายนวลนะคะแล้วก็ไปมาหาสู่กันบ่อย
บ้านก็ห่างกันก็ประมาณกิโลหนึ่งฉันก็รักและผูกพันกับน้องเติร์ดนะคะทั้งที่ไม่ใช่หลานแท้ๆนะก็สงสารเขา
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เคยเป็นสมาชิกวงอะไรมาก่อนก่อนจะมาเป็น

ตัวเลือกที่สามค่ะอินทนิน
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกวงเรนโบนะครับ

แล้วก็ทำไปได้ด้วยนะครับครอบครัวของตาเอฟนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ไปทุกข้อทุกข้อนะครับคุณผู้ชม
เรามาเอาใจเชียร์แล้วก็ลุ้นไปพร้อม

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
วัดบ้านท่าทางเกวียนครับ

ไม่มีเวลากับข้าวไม่มี

ในภาพเสาต้นนี้ไม่ปรากฏ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ไว ผมถามหน่อยทำไมถึงจำตัวเลขแม่นนัก

มันเป็นอย่างนี้เองครับคุณตำรวจ

เอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ทำไปได้แล้วนะครับสองข้อตอนนี้ครึ่งทางแล้ว
ครอบครัวของตาเอฟนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
ชีวิตผมทุกวันนี้ถึงจะทำงานยากลำบากเหนื่อยแค่ไหน
ผมก็ไม่คิดจะหยุดทำงานทั้งวันเลยครับ
เพราะว่าถ้าผมหยุดทำงานไม่มีงานทำจะไม่มีเงินมาเลี้ยงดูแลครอบครัวผม
แต่ก่อนยายนวลก็ยังไปช่วยทำไล่ทำนา ทำงานได้
พอมีน้องเติร์ดแล้วยายนวลไม่ได้ไปช่วยเพราะน้องเติร์ดช่วยตัวเองไม่ได้
ตั้งแต่เกิดมาเขามีน้ำในสมองครับหัวเขาโต
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือในขันใบนี้มีลายดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก

เป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูก
ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งแสนบาทนะฮะ
และเราได้ไปลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทในข้อสุดท้ายที่เหลือนะครับ
ถูก ถูกถูกถูกถูกถูก ถูกไม่ถูก
จริงแล้วดอกไม้ในขันใบนี้มีทั้งหมดสิบสองดอก
เหลืออีกหนึ่งข้อที่เหลือ

ก็คือเรื่อง ส้มตำครับ
ตอนที่ไปปลูกมันเราก็ต้องเอาน้องเติร์ดไปไปเถียงนา
ต้องอุ้มไปด้วยกัน

รถเก่งยายไปขูดมันนะหาเงินซื้อนมนะน้องรถเก่งนะ
ก็บอกว่าเป็นยังไงก็จะเลี้ยงเพราะว่ามีหลานคนเดียว
ตอนนี้น้องเติร์ดก็อยู่ได้มาฮอดเจ็ดขวบเดี๋ยวนี้ก็ยังดูแลเขาอยู่
ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำให้เขาเช็ดตัวหุงหาทำกับข้าวทำทุกอย่างให้เขา
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือตำส้มตำปูและส้มตำไทย
อย่างละหกจานในเวลาสามนาที
เร็วต้องเร็วหน่อยนะฮะเร่งมือด้วยนะครับ

คุณยายทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้
ใช้เวลาไปทั้งสิ้น สามนาทีสิบหกวินาทีครับ
เพราะฉะนั้นสรุปกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ครอบครัวของตาเอฟนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เหลือโบนัสหลังตู้แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสได้โบนัสกลับไปในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของตาเอฟจะต้องมาเลือกกุญแจครับ
จะส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ ตาเอฟครับ
ป้ายาครับ ตาเอฟครับจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
อีกหนึ่งดอกเป็นหน้าที่ของป้ายาป้ายาจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
เอาละ ได้ครบถ้วนนะครับสองดอกด้วยกัน
กุญแจสองดอกนี้ มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
เร็ว ตา ไป

ไปไปไป ไม่ออกไปไป
ไปไป เวลาเดินออกแล้ว มาเลยครับ
ไม่ออกครับไป ไปเลย
เวลายังเดินไปนะครับออกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเรามาดูหลังตู้โบนัสกันนะครับว่า
วันนี้จะได้โบนัสกลับไปบ้าน
อย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่นะครับผมจะเลือก
เปิดตู้ที่สองก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
เหลือโบนัสอีกหนึ่งตู้นะครับนั่นก็คือตู้ที่สาม

ส่วนตู้ที่สี่นะฮะ
สารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เป็นไง ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ไหมครับ

วันนี้นะฮะครอบครัวของตาเอฟนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
ครับเงินสองหมื่นห้าเนี่ยตาคิดว่าจะไปต่อชีวิตในส่วนไหนของครอบครัวเราก่อนครับ
ก็จะไปเก็บไว้เผื่อหลานไปโรงพยาบาลอย่างนี้ครับ
เพราะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนอะมันต้องมีเงินสำรองรังเอาไว้นะครับ
เอฟครับผมอยากให้ตาให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
เผื่อเขาเจอวิกฤตจริงแล้วเขากำลังทุกข์มากอยู่เลยในตอนนี้

คนเราเกิดมา ลำบากก็อย่าถอย
ขอให้สู้ต่อไปมันต้องมีสักวันที่เป็นของเราครับผม
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าตาเอฟนะครับแล้วก็ยายนวล
จะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจที่ดีให้กับหลายคน

เพราะถึงแม้ว่าร่างกายของตากับยายจะเป็นเพียงพ่อเท่าแม่เท่า
แต่หัวใจนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการต่อสู้จริง
ผมก็อยากขอพลังจากคุณผู้ชมนะครับคนละเล็กละน้อย
เพื่อต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับครอบครัวนี้
ให้มีพลังสู้ต่อไปได้นะครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวของตาเอฟมากนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับคุณพระคุ้มครองครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะไปต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

อาการน้องเฟย์มันก็คือหมดเรี่ยวหมดแรง

เพราะว่าน้องเฟย์สามารถที่จะช็อกได้ตลอดเวลา

เพื่อจะได้ให้พ่อดูแลพี่เฟย์อย่างเต็มที่ครับ
ทาสีไม้อัดจำนวนสองแผ่น
ภายในเวลาสามนาที

จะได้โบนัสเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น